คุณผู้ชมครับในคลิป ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปนี้กันแบบโอ้โหสนั่นลั่นทุ่งเลยนะฮะ
เป็นคลิปที่เห็นว่ามีผู้ชายสองคนเสื้อเขียวกับเสื้อขาว
โอ้โหเมาอลวาดนะครับแล้วก็กร่างใหญ่เลยนะ
บอกว่าเป็นคนคุมอะไรเนี่ยนะฮะเป็นคนคุมสนามม้ามีอะไรเคลียร์กับกู
ถ้ายศต่ำกว่าพลเอกไม่ต้องมาคุยกับกูนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้มันเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมติดตามคลิปกันก่อนนะครับ
พี่ถ่ายเลย ครับครับ จะเอาอีกไหม เออผม

ใจมั่นใจ กูอยู่กรุงเทพ ไอ้เดี๋ยว แม่น

คนเอกไม่ต้องคุยกับกู มึงถ่ายกูเลย เออถ่ายเอาถ่ายนี่มึงถ่ายหน้ากูไปเพจในเฟซบุ๊กเลยนะ กูชอบอะเนี่ย เป็นหยังครับ เนี่ยหาเรื่องครับ อืม
แหละครับคุณผู้ชมฮะพฤติกรรมนะฮะ
โซเชียลคนในโลกโซเชียลบอกโอ้โหทั้งกลางทั้งท้าทายแลบลิ้นปิ้นตาอะไรอย่างนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นในงานแต่งงาน

โดยมีผู้นำมาโพสต์แชร์เรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว

เสื้อเขียวกับเสื้อขาวอ้างตัวว่ามียศสูงค่ะ

แฮชแท็กงานแต่งหรือสงครามโลกกันแน่
แท็กแชร์ไปจับตัวมันให้ได้
ในคลิปนี้ก็เป็นภาพของชายสองคนนะครับ

บอกว่าชายคนนั้นพกอาวุธปืนมาด้วย
ขณะนั้นเองก็มีชายเสื้อสีขาวท่าทาง

แล้วก็แลบลิ้นปริ้นตาทำหน้าทำตายียวนนี่แหละครับ

กองทัพอากาศอยู่กรุงเทพมหานคร
อยู่สนามม้าคุมสนามม้าอยู่

แต่ถ้ายศต่ำกว่าพลเอกไม่ต้องมาคุยกับกู

ถ่ายเลยถ้าอยากดังถ่ายแล้วก็ลงเฟซบุ๊กด้วยนะ
จากนั้นชายที่สวมเสื้อเขียวก็ชักปืนออกมา

ใช่ค่ะแล้วก็ด่าทอชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
ด้วยถ้อยคำหยาบคายเนี่ยนะฮะ
เป็นแฮชแท็กบอกว่างานแต่งหรือสงครามโลกกันแน่

สองคนนี้หาเรื่องในงานแต่งงาน
มีคนเดินเข้าไปถามว่าแล้วยิงปืนทำไม
ชายเสื้อขาวก็ขึ้นไปบนท้ายรถยนต์กระบะสีดำ
ก่อนที่จะชักอาวุธปืนสั้นออกมาจากกระเป๋าคาดเอวอีก
ชูปืนขึ้นฟ้าและเล็งไปทางคนที่ยืนกันอยู่นี่แหละครับ
ซึ่งในท้ายคลิปจะเห็นชายเสื้อเขียว
ก็ถืออาวุธปืนยาวอยู่ในมือเมื่อสักครู่นี้

นี่ชายเสื้อเขียวนี่อีกคนนึงเดี๋ยวดูในมือเนี่ย
โอ้โห น่ากลัวมากนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจมีการสอบกันต่อนะครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเขาบอกว่า

เกิดขึ้นในงานแต่งในหมู่บ้านปงวังหมู่สามตำบลแม่ทรายคำ
อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
แล้วก็ไม่รู้ว่าชายสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์
สองคนนี้เสื้อเขียวเสื้อขาวคือใครกันแน่
ไม่ได้เป็นแขกรับเชิญแต่เข้ามาหาเรื่องที่งานแต่ง
แล้วก็งานนี้คลิปนี้ถูกถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ